ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอไปทำงานที่ดูไบนะฮะ
แม่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไปหรอกนะครับ
แต่ว่าเธอต้องการเงินเนี่ยมาถ่ายบ้าน
หลังจากที่แม่เนี่ยโดนโกงนะครับ

สุดท้ายงานที่เขาบอกว่าจะให้ไปทำร้านนวดแผนไทย

ไปเจอการทรมานต่างเป็นหนี้เป็นสินต่าง
แล้วสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตอยู่ที่ดูไบนะฮะ
ตอนที่แม่อยู่ที่จังหวัดระยองรู้ข่าวเนี่ยครับ

นี่แม่นะฮะช็อกเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

นางประทุมบุญดีอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ซ้ายมือคือลูกสาวนะฮะไปทำงานที่ดูไบ
แล้วก็ได้รับแจ้งมาว่าเธอเสียชีวิตแล้ว
นางสาวชุติมันหรือว่าน้องปามนะครับ
อายุสามสิบห้าปีนะครับ
ที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรสนะครับ ญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันนี่ฮะ
แม่ก็ช็อกนะครับท่านผู้ชมครับ คือก่อนที่แม่จะทราบข่าวเนี่ย
เพื่อนของปาล์มเนี่ยนะฮะ ได้เขียนข้อความแล้วก็แท็กไปยังเฟซบุ๊กของปาล์มนะครับ
ที่ชื่อปามี่ชุติมันนะฮะ นี่นะฮะเพราะว่าเขาติดต่อยาดของปาล์มไม่ได้นะครับ
บอกว่าใครติดต่อแม่ปาล์มได้บ้างปาล์มเสียแล้วที่ดูไบ เขาก็ไล่กัน
แม่เขาก็เห็นเฟซบุ๊คของลูกสาวก็เห็นข่าวเนี่ยนะครับทำให้แม่นะฮะ
รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะมีลูกอยู่คนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียวนี่แหละฮะ
แล้วก็ทราบข่าวนี่แม่ช็อกเลยนะครับแม่บอกเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาสิบสองสิงหาคม
ลูกสาวยังเพิ่งโอนเงินมาให้เป็นของขวัญวันแม่ ก็ได้คุยกันนะลูกก็บ่นนะ
บอกเหนื่อยแน่นหน้าอกนี่ฮะ ที่ส่งข้อความมาหาแม่นะครับแล้วก็ฝากป้า ผ่านทางป้านะ
บอกป้าจิมถ้าเจอแม่เนี่ยฝากบอกแม่ด้วยนะคะสุขสรรค์วันแม่ ของขวัญวันแม่
อยู่ในบัญชีค่ะโอนเงินมาให้แม่ แล้วก็บอกกับป้าว่าเหนื่อยทำงานตอนนี้เหนื่อย
แน่นหน้าอก ไม่ไหว นี่นะฮะ นี่เป็นเลขบัญชีนะครับที่โอนเงินให้แม่วันแม่นะครับ
มีภาพพวงมาลัยมาด้วย ฝากบอกรักแม่นะครับ ส่วนคุณแม่เนี่ยบอกว่าแม่เองไม่อยากให้ลูกสาว
ไปทำงานที่ดูไบนะครับแต่ว่า ปาล์มอยากทำงานหาเงินเลี้ยงดูแม่
อยากจะถ่ายบ้านคืนจากการที่แม่เนี่ยโดนโกง เพื่อนเนี่ยก็หลอก
บอกจะพาไปทำงานร้านนวดแผนไทยที่ดูไบของสหรัฐอารับเอมิเรส
จากนั้นก็ไปนะฮะพอไปแล้วเนี่ยปาล์มก็ติดต่อมาหาแม่
บอกโดนหลอกนะไปถึงเนี่ยงานไม่ได้เป็นอย่างที่บอกเอาไว้
แล้วถูกทำร้ายร่างกายด้วยต้องอยู่อย่างลำบาก
ไปไปมากลายเป็นว่าต้องเป็นหนี้อีกต้องหาเงินใช้หนี้เขาอีกเจ็ดหมื่น
แม่บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือในตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ก็คืออย่างน้อยก็อยากจะเอาร่างของลูกสาวเนี่ยกลับมาที่เมืองไทย
ทีมข่าวของเรานะครับตรวจสอบข้อมูลจากญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านของ
ปาล์มนะครับที่ไปทำงานที่ดูไบนะฮะบอกว่า
นะครับต้นปีที่ผ่านมาก่อนจะไปก็ต้องยืมเงิน
ค่าเดินทางหกถึงเจ็ดหมื่นบาทไปถึงเนี่ยกลายเป็นว่า
โดนเพื่อนหลอกนะฮะงานไม่เหมือนกับที่ตกลงกัน
ไว้ที่บอกว่าจะพาไปทำงานร้านนวดแผนไทยนะครับแล้วต้อง
กลายเป็นหนี้ด้วยนะครับแล้วตัวปาล์มเองก็เป็นคนที่มีโรค
ประจำตัวก็คือหอบหืดนะครับซึ่งไม่รู้ว่าการเสียชีวิตเนี่ย
เกิดจากอะไรนะแต่ญาติญาติไม่อยากจะเชื่อว่าโรคประจำตัวหอบหืด
จะเป็นสาเหตุทำให้ปาล์มเสียชีวิตเชื่อว่าอาจจะต้องโดนอะไร
สักอย่างหนึ่งนะครับเราได้แชทของผู้ตายนะครับคุยกับเพื่อน
เรื่องถูกหลอกมาทำงานร้านนวดที่ดูไบนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นภาพตอนที่เสีย
แล้วนะเขาคุยกันในหมู่เพื่อนนะครับ เสียในห้องเขาย้ายออก
ที่โซฟาอีกที เขาหนี ไปหลายที่ นี่ฮะ ไม่มีพาสปอร์ตอยู่กับตัวนะฮะแล้ว
ตายนั่นแหละ นี่ฮะปาล์มก็เคยแชทสนทนาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการ
ถูกหลอกมาทำงานที่ดูไบกับเพื่อนนะครับ บอก
น้ำตาจะไหลนะ คือเธอบอกว่าได้ค่าจ้างครั้งละสองร้อยสี่สิบบาทแต่
เป็นหนี้ไปละเจ็ดหมื่นนะครับถ้าคิดจะหนีเนี่ยถ้าถูกจับได้
จะถูกฆ่าตายถูกวางยาบ้างก็มีนะฮะโยนลงจากตึกบ้างก็มี
ถ่วงน้ำก็มี เธอก็เลยบอกกับเพื่อนว่าอยากหนีแต่กลัวโดนอุ้ม
แล้วทิ้งท้ายว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยฝากแม่ด้วยพร้อมกับส่งคลิป
เสียงที่ปาล์มเนี่ยเคยอัดเอาไว้ก่อนจะเสียชีวิต เสียงเหมือนกับ
หายใจไม่ออกเพื่อนบอกจับใจความได้นะปาล์มส่งข้อความมานะฮะคลิปเสียงเนี่ยนะครับ บอกพี่ลิซ่า
หนูช่วยอะไรแกไม่ได้หนูนาช่วยพี่หน่อย

เพื่อนของผู้ตายนะครับบอกว่าข้อความบางอย่างที่เคยคุยกันตอนที่เพื่อนยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ถูกลบหายไปนะฮะหลังจากที่เพื่อนเสียชีวิตนะครับ
จากโทรศัพท์มือถือที่เคยส่งข้อความหากันเชื่อว่า มีคนที่ดูไบเนี่ยต้องเข้าถึงมือถือของปาล์มได้แน่
เบื้องต้นนะครับทางเพื่อนบ้านของแม่ของน้องปาล์มนะฮะก็จะช่วยประสานกับทางสถานทูตไทยที่นครดูไบนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องหาทางในการนำร่างเนี่ยกลับมาที่เมืองไทยก่อนนะส่วนเรื่องทางคดีต่างก็คงต้องตามกันต่อไป